เป็นสิ่งที่สมเนรกรกำลังงวงเงียสลึมสลือเลย
กำลังตัดสินใจตัดสินใจทะเลาะกับตัวเองว่าจะทำว่าเช้าดีหรือไม่

ใช่ค่ะแต่ว่าหลวงพ่อก็พยายามกระตุ้นอยู่นะคะ
ภาพจะน่ารักแค่ไหนนะคะไปติดตามกันเลยค่ะ
เห็นได้ไหม เอ้า เห็นได้ยัง จับนี้ไว้มันหล่นถ้าหล่น ถ้าหล่นจับไปเลย ทำวัดลืมตาไว้
ขึ้นทำวัด เตรียมตัว เตรียมตัวทำวัดคุกเข่าขึ้น ทำวัดคุกเข่าขึ้น
ปวดขานี่อ้างตั้งเมื่อวานแล้วปวดขาวิ่งเล่นเยอะ
หมดขากันหมดขากัน อะ เดี๋ยวคุกเข่าขึ้นอันนี้มัดก่อน
เดี๋ยวขาหลุด บิดขึ้นขาหลุด
ขาหลุด
ยิ้มหน่อยตอนเช้าน่ะยิ้มให้กล้องหน่อยยิ้ม
เออ เออ เออ สู้ไม่สู้
ยกมือดิสู้ไม่สู้

เดี๋ยวอาจารย์ห่มผ้าให้
ไม่หลุดละ อ่าเหมือนกันละ
ยกมือให้หน่อยเราถ่ายกล้องสู้สู้
ยกมือหันไปยกมือสู้ๆกัน